ทีนี้ค่ะคุณแม่ของคุณแตงโมค่ะคุณแม่พนิดา
คุณแม่บอกว่าเอาจริงแม่ก็ไม่ได้ว่าสสเต้นะ
แม่ก็ไม่ได้ว่าทนายกฤษณะนะก็เข้าใจในความหวังดีที่อยากจะพยายามช่วยนะ
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่เชื่อบังแจ๊กไอ้ผ้าผืนนั้นน่ะมันไม่ใช่
ทำไมออกมาพูดแบบโอ้โหมันทำให้สังคมสับสนกันไปหมดเลย
ทีมข่าวของเราคุยกับคุณแม่พนิดานะคะ แม่บอกเลยว่าไร้สาระ ครับ
ไร้สาระเลย มันไร้สาระมากมาก
ผ้าแบบนี้มันขายสำเร็จรูป รอยเปื้อนเลือดมันก็ทำกันได้ดัดแปลงกันได้อะ ครับ
แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าบังแจ๊กโทรหาแม่ด้วยนะ
เนี่ยค่ะแม่ก็พูดไม่กี่คำก็เหมือนกับบันทึกเสียงแล้วก็ไปดัดแปลงไปเผยแพร่ด้วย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
คุณแม่นะแค่ได้ยินเสียงคุณแม่สองสามคำเนี่ยคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวยังไม่มีเวลาคุยนะจะไปต้องแต่งตัวไปโรงพักเดี๋ยวนี้
อืม แค่นี้มันดูดดูดได้แล้ว มันเอาไปเป็นเสียงคนหน้าใครก็ไม่รู้เอาไปใส่เสียงคุณแม่ กระโปรงแบบนี้นะคะ มันเป็นกระโปรงโหล ใครก็มีซื้อก็ได้ ครับ
คุณแม่ก็บอกว่าสิ่งที่บังแจ๊กอ้างเนี่ยมันจะเป็นจริงได้ยังไง ผ้าผืนนี้คนเขาหากันแทบพลิกแผ่นดิน
อยู่ดีจะไปอยู่กับบังแจ๊กที่สหรัฐอเมริกามันจะไปไกลขนาดนั้นได้ยังไง
แม่ถามเลยว่าต้องการอะไรอะบังแจ๊กทำแบบนี้ต้องการอะไรนี่นะคะ
แต่แม่บอกแม่ก็ไม่ได้ว่าสสเต้ไม่ได้ว่าทนายกฤษณะนะที่พยายามไปหาหลักฐานมาช่วยคดีของน้องแตงโมนะ
แต่แม่บอกว่าก็อย่าไปก้าวไก่การทำงานของตำรวจเขาเลย
ไปแล้วนะว่ายินดีนะคะ ช่วยช่วยกันทำงานหาหลักฐานนะก็ดีแล้วคุณแม่ไม่ได้ว่าอะไร อันนี้พูดไปตั้งนานแล้วยังมีไลน์อยู่เลย อืม ไม่ไม่ว่าอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาครับ ครับผมอืม
หามาหลักของหลักฐานแล้วก็เอาคุณแม่ก็ไม่

ก็ดูเฉยดูทีวีดูอะไรไปมันก็ขำดี